ช่วงนี้ในช่วงปีใหม่ช่วงการเดินทาง
เบอร์แจ้งเหตุฉุกเฉินต่างเป็นเบอร์ที่สำคัญมาก
ก็ทั้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางทุกหน่วยงาน
ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าป่วนกับเบอร์เหล่านี้
เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริง
เจ้าหน้าที่จะได้สามารถที่จะไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ

ตำรวจอุบลราชธานีสามารถจับชายวัย ยี่สิบ ปีหลังโทรศัพท์
เข้าไปป่วนศูนย์ของบริการการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหก
เพื่อขอมีเพศสัมพันธ์กับคอร์เซ็นเตอร์
เจ้าตัวรับสาภาพแบบนี้บอกว่าแค่อยากฟังเสียง
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีความผิดนะครับ
โดยนายมณัฐคำชาลีอายุ ยี่สิบ ปี
คนงานลานมันสัมปะหลังแห่งหนึ่งในอำเภอตรการ

ถูกตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีจับ
หลังโทรศัพท์ไปป่วนศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหก
เพื่อขอมีเพศสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่คอร์เซ็นเตอร์
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา
เชื่อไหมคุณว่าโทรไปกี่ครั้ง

ขณะที่เจ้าตัวพอถูกจับได้ก็รับสาภาพนะครับว่าโทรไปสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า จริง
เนื่องจากก่อนหน้านั้นมีประชาชนที่นำมันสัมปะหลังไปขายเป็นลม
จึงได้โทรศัพท์เรียกรถพยาบาลผ่านสายด่วน
คือมีเหตุจริงก็เลยโทรไปแจ้งจริง
แล้วก็ปรากฏว่าในสายด่วนมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงมารับ
แล้วก็พูดจาดีภัยร้อตัวเองก็เลยจึงเกิดความคึกขนอง
อยากจะฟังเสียงอีกจึงโทรเข้าไปต่อเนื่อง
โทรแล้วโทรอีกโทรแล้วโทรอีกแต่ไม่คิดว่าจะมีความผิดไง

โดยนางเพ็ญศรีสุวรรณกูธอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นพยาบาลวิชาชีพศูนย์รับแจ้งเหตุ

เล่าว่าช่วงปีใหม่ถูกกลุ่มบุคคลโทรศัพท์ก่อกวนจำนวนมาก
ทำให้ไม่สามารถประสานงานกับหน่วยกู้ชีพ
และรถพยาบาลในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว

เจ้าหน้าที่กำลังพูดคุยต่อสายสายป่วนอยู่เนี่ย
ปรากฏว่ามีอีกสายโทรเข้ามาก็ยังไม่ทันรับ
หรือว่าหรือว่ามีเจ้าหน้าที่คนอื่นรับ
แต่มันก็มีผลต่อกันเห็นไหมนะครับ
โดยในช่วงปีใหม่ก็มีกลุ่มคนแบบนี้โทรเข้ามาเยอะ
ทำให้ผู้ป่วยหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเนี่ย
เสียโอกาสที่รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที

เพื่อป้องกันการสูญเสียที่ร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลที่มีประชาชนเดินทางจำนวนมาก

มีคนโทรขอความช่วยเหลือจำนวนมากนะครับ
ก็ขอความร่วมมือในทุกสายทุกเบอร์แหละนะครับ ให้อย่าโทรป่วนกันนะครับ